รวมทั้งโปรโมชั่นสำหรับคนที่สนใจจะออกรถด้วยครับ
บรรยากาศงานมหากรรมยานยนต์ครั้งที่สาม

ก่อนที่จะเปิดให้ประชาชนเข้าชมวันพรุ่งนี้
ปีนี้นะครับรถยนต์รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่เปิดตัวในงานมากมายทีเดียว
โดยผู้จัดงานก็คาดว่า สิบสอง วันของการจัดงานนั้น
จะมีคนสนใจไปร่วมชมงานกว่าหนึ่งล้านห้าแสนคน
แล้วก็มีการจองรถในงานประมาณสี่หมื่นคัน
รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ เจ็ดพัน คัน
มีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทครับ
เพิ่มจากปีก่อนร้อยละสิบสอง
เพราะเขามองว่าเศรษฐกิจนั้นเริ่มดีขึ้นแล้ว
โดยเฉพาะสินค้าทางการเกษตรก็เริ่มราคาดีขึ้นด้วยครับ
เรื่องของรถยนต์ปีนี้เนี่ยผมว่าน่าจะคึกคัก
แล้วก็ตัวเลขน่าจะเติบโตจากปีที่แล้วเนี่ยไม่น้อยกว่าสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ

เรื่องของอย่างแรกก็คือเรื่องของสินค้าการเกษตรนะครับ
เราก็มองว่าปีนี้เนี่ยราคาพืชผลก็น่าจะดีนะครับ
แล้วก็รวมถึง ผ่านช่วงวิกฤตต่างมาแล้วนะครับ
แล้วก็บรรยากาศของการ ใช้จ่ายก็น่าจะเริ่มกลับคืนมานะครับ
เรื่องของโครงการต่างๆที่รัฐบาลเริ่มใช้เงินเข้าไปในสู่ระบบเนี่ย

ไลท์ของงานคือการจัดแสดงรถต้นแบบอีกสองคันที่มาโชว์คือ

นอกจากนี้ก็ยังมีรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่เปิดตัวครั้งแรกในอาเซียนด้วยนะครับ
ทั้งครั้งแรกในประเทศไทยมากกว่า ยี่สิบ คันทีเดียว

ผู้จัดงานก็ยังคงให้คงภาพลักษณะของการแต่งกายสุภาพเรียบร้อย
จากปีนี้ก็มีการกำหนดกฎิกาเอาไว้เหมือนเดิมครับ

ซึ่งนอกจากจะเป็นช่วยส่งเสริมแบรนด์สินค้าแล้ว
ยังเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความงามของหญิงไทยด้วย
ก็แต่งตัวสีสันได้มากขึ้นแล้วแต่ว่ายังให้มิดชิดอยู่นะครับ

มีส่วนลดราคาพิเศษของรถยนต์ที่นำเสนอนะครับ
ค่ายของเชฟโลเล็ตนำรถเก่าไปแลกใหม่
ลดเพิ่มสูงสุดถึง สองแสน บาทครับก็ไปแลกกันได้
หรือว่าเริ่มต้นผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสิบเอ็ด บาทครับ
แล้วก็มีเงินช่วยผ่อน สองพัน บาทต่อเดือน สิบสอง เดือน
แล้วก็ฟรีประกันภัยด้วยครับ
ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้รับฟรีโปรแกรม ห้า ปีเลยครับ
บำรุงค่ารักษาต่างค่าบำรุงรักษาค่าบริการ
รับประกันคุณภาพค่าแรงค่าประกันภัยชั้น๑